คุณผู้ชมค่ะนั่นคือความคืบหน้าจากทางตำรวจ

บอกว่าพบตรนะคะท่านจักรทิพย์จะเป็นคนแถลงเรื่องนี้เอง

ว่าส่วนหนึ่งคือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพบตรของสองประเทศด้วย
ก็ไม่น่าจะยากระหว่างนี้ที่รอก็เป็นแค่ขั้นตอนเท่านั้น
ในการส่งตัวไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นปัญหาที่น่าจะสะดุดอีกแล้วนะคะ
ในขณะที่หลังจากข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
วันนี้คนก็รอทั้งวันนะคะว่าจะมีอะไรคืบหน้าไหม

แต่คุณผู้ชมตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์
ก็จะอธิบายให้อย่างละเอียดเลยว่าเส้นสายของเรื่องทั้งหมด
เป็นมาอย่างไรแล้วคืบหน้าล่าสุดจากมิติอื่นนะคะ

ตอนที่เกิดเหตุวันแรกที่เรามานั่งคุยกันในรายการนี้เนี่ยนะคะ

วันนี้อาจารย์มาอีกครั้งนะคะวิทยากรด้านกฎหมาย
อาจารย์เดชากิติวิทยานันต์สวัสดีค่ะอาจารย์

แน่นอนอาจารย์เหมือนจัดรายการร่วมกับดิฉัน
ก็ต้องหาว่าเราสามารถที่จะต่อสายคุยกับใครได้บ้าง

แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้คุยกับแม่ของสปายนะคะแล้วก็แม่ของฟอส
มีหลายประเด็นในระหว่างที่เขาเสียลูกไป

จะสามารถพูดคุยกันได้เคลียร์ชัดไม่ชัดแค่ไหน

สาเหตุสาเหตุของการฆาตกรรม
ไม่เกี่ยวกับการกระทำที่แก๊งเสียอ้วนทำไป
คือฆ่าคนตายโดยไตรตรองไว้ก่อน

ก็อาจจะต้องดูเรื่องมูลเหตุจูงใจเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
ดูการกระทำดูพฤติการของการกระทำ
ว่ามีการวางแผนมีการมีเวลาทบทวนที่จะฆ่าเขาไหม
คือมันมีคำอธิบายที่ลองตั้งคำถามดูนะคะ
อาจารย์สำหรับคนตามข่าวนี้ว่าเอ๊ะอะไรถึงผูกใจเจ็บ
ใช่ไหมคะเกิดความขัดแย้งอะไรขึ้น
มีอะไรมากกว่าที่ไม่เป็นข่าวหรือไม่
คำถามคือไม่ว่าจะอธิบายอย่างไร

จะบอกว่าเสียอ้วนเจ็บใจเพราะเรื่องนั้น
เสียอ้วนเจ็บใจคาใจเพราะเรื่องนี้

ดูพฤติการว่าคุณมีการวางแผนกันมาไหม
เพื่อจะฆ่าคนไหมมีเวลาทบทวนไต่ตรองไหม
อันนี้คือแนวตัดสินของศาลฎีกาที่ผ่านมา

ว่าสาเหตุจะเกี่ยวกับเรื่องเงินที่โอนไป
เรื่องชู้สาวเรื่องอะไรไม่สำคัญ

อาจารย์แต่ว่า ถ้าพูดถึงคดีนี้เนี่ย
ข้อหาที่แรงที่สุดก็คือ
ฆ่าโดยไตรตรองถูกไหมครับ

แล้วก็การต้องข้อหาก็ใช้ข้อหานี้แหละแรงสุดใช่ไหมคะ
คือต้องกลับมาฟังเสียอ้วน

แต่ถ้าดูจากข่าวดูจากพยานหลักฐานเนี่ย

มันเป็นการฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

ข้อหาฆ่าโดยไตรตองนี่ลดลงมาไหมคะอาจารย์?
ก็ต้องดูว่าจำนวนต่อหลักฐานไหม

ไม่ใช่ว่ารับสารภาพแล้วมีผลต่อโทษเลยไม่ใช่

คุณหนีไปตั้งกี่วันอะสิบกว่าวันได้ไหม เออนะครับ อา

ดิ้นลนหามาด้วยความเหนื่อยยากครบถ้วนแล้ว

คือพูดง่ายตอนนี้สามารถเอาผิดคุณได้
โดยไม่จำเป็นว่าคุณต้องรับหรือไม่รับ

อาจารย์เวลาเวลามีการรับสารภาพเนี่ยนะคะ

เพราะว่าพยานหลักฐานแวดล้อมมันมัดตัว

ก็รับสารภาพเนี่ยเวลาอาจจะ

ซึ่งแนวดีการก็คือสามารถที่จะอธิบายได้ว่า
อ้วนถ้านายทำผิดจริงนะ นายก็รับซะ อ่า

หรือไปขึ้นศาลศาลท่านอาจจะไกลเกลี่ยหรือคุ้มครองสิทธิ์

พยานหลักฐานของอายการหรือยัง

จะสู้หรือจะรับสาภาพหรือปฏิเสธ

การรับสารภาพเนี่ยมันต้องดูว่ารับสารภาพเพราะอะไรใช่ไหมคะ
อันนี้ข้อหนึ่งที่อาจารย์อธิบายไป

การรับสารภาพไม่มีผลต่อการเปลี่ยนข้อหาถูกไหมอาจารย์

ข้อหาเนี่ยดูจากพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนเขามี
อาจารย์เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเรื่องคดีกัน
เพราะว่าในความสลับซับซ้อนของลักษณะการวางแผนนะ

มีเปลี่ยนรถมีทิ้งอาวุธต่างเหล่านี้

ค่ะคุณแม่อยู่ที่บ้านกันครบเลยใช่ไหมครอบครัวค่ะ

แม่ทราบข่าวเรื่องนี้จากตำรวจ
หรือว่าแม่ทราบข่าวจากนักข่าวโทรไปบอก
แม่ทราบข่าวจากทางสื่อคะ

แล้วก็มาดูทีวี
มีสืบท่านหนึ่งท่านโทรมาแจ้งว่า
แม่แม่ทราบข่าวหรือยังว่าเขาจับเสียอ้วนได้แล้ว

แม่ก็เลยบอกว่าขอบคุณค่ะที่โทรมาบอก

แม่แล้วจากที่แม่ทราบทราบจากสื่อทราบจากคนโทรมาบอกแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ที่แม่ทราบข่าวเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
แม่ได้คุยกับทางตำรวจแล้วหรือยังคะ
ยังค่ะมีแต่ให้น้องน้องเขยโทรคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ

ค่ะแล้วได้ความว่ายังไงบ้างคะแม่
ก็โทรคอนก็โทรถามท่านว่า
ที่นักข่าวเขาเอาลงทีวีว่าจับเสียอ้วนได้

ท่านก็เลยบอกว่าคอนเฟิร์มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แล้วครับ
แล้วตำรวจบอกแม่ไหมคะว่าจะมาถึงวันไหนกี่โมงคะ
ยังค่ะยังไม่มีเจ้าหน้าที่ท่านไหนแจ้งมาเลยค่ะ

ตอนที่ตอนที่โทรไปถามแล้วตำรวจพูดยืนยันนะคะ
ว่าจับได้แล้วแน่นอนเนี่ยคุยอะไรกันอีกบ้างแม่
ตอนนั้นเป็นน้องเคยโทรไปค่ะแม่ไม่ได้โทรไปเอง
น้องเขยคุยอะไรอีกบ้างคะ
คือแม่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเนาะ

ทีนี้คุณแม่ในระหว่างที่

ก่อนอยู่แล้วไหมอ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ

เจ้าหน้าที่ที่ท่านชื่อชื่อเล่นท่านชื่อผู้กองตานะคะ
ก็โทรติดต่อกันเรื่อยเรื่อยค่ะอ่าแล้วแล้วท่านก็บอกอยู่เป็นระยะไหม
ใกล้แล้วได้แน่นอนนะคะค่ะท่านบอกอยู่ค่ะอ่า
ท่านก็บอกว่าคุณแม่ใจเย็นนะ
เจ้าหน้าที่น่ะไม่เจ้าหน้าที่กำลังติดตามอยู่
ก็แม่ก็เลยบอกค่ะไม่เป็นไรก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ
แม่ก็คุยกับท่านอย่างนี้ อืมค่ะวันนี้นักข่าวก็ถามแม่น่าจะเยอะนะคะ
ว่าถ้า ผู้ก่อเหตุคือเสียอ้วนกลับมาแล้วเนี่ย
แม่จะอโหสิกรรมให้ไหมให้อภัยเขาไหม
รู้สึกอย่างไรอยากให้ดำเนินคดีอย่างไร
ยังไงบ้างคะแม่ อันแรกนะแม่ตอนแรกก็คิดกันคิดว่า
เพราะว่าตอนคืนวันที่สิบสี่ใช่ไหมคะแม่นอนอยู่
ก็มีแม่นอนอยู่ประมาณสักสี่ห้าทุ่มเลยค่ะกำลังจะนอนแล้ว
เข้านอนแล้วค่ะก็ประมาณสักพักนึงไม่ไม่เกินประมาณสักชั่วโมงนึงแหละค่ะ
ก็มีเสียงร้องไห้ของน้องเนี่ยมาทั้งสองคนเลยแม่ก็เลยบอกว่าร้องทำไม
ก็กึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะก็เลยคุยกันบอกว่าร้องทำไม
ถ้าไม่ต้องร้องถ้ามาหาพ่อกับแม่หรือว่าเป็นห่วงพ่อกับแม่
หรือว่ามีอะไรไม่ต้องร้องให้มาเข้าฝันบอกแม่
สงสัยก็ประมาณสงสัยก็คือแม่คิดว่าคงมาส่งข่าวแล้วค่ะว่าเจ้าหน้าที่จะจับเสียอ้วนได้แล้ว
อันนั้นคือก่อนหรือหลังที่คุณแม่จะ ค่ะ อ่าเอ่อ
คุณแม่หลังจากที่ตำรวจเขาจับมาได้แล้วเนี่ย มีตำรวจบอกไว้ก่อนไหมว่าถ้าจับได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะให้คุณแม่ของสปายแล้วก็คุณแม่ของฟอสไปด้วยตอนที่จับเสียอ้วนกลับมาประเทศไทยได้
ตำรวจนัดไว้ล่วงหน้าไหมคะ ยังยังค่ะไม่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ท่านไหนนัดโทรนัดนะคะ
อ่าคุณแม่ครอบครัวของทางเสียอ้วนเนี่ยได้พยายามติดต่อมาที่ครอบครัวหรือตัวคุณแม่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีใครโทรมาสักคนเลยค่ะ อ่ามีใครที่เกี่ยวข้องกับทางเสียอ้วนหรือว่าเรื่องคดีนี้
เหนือจากตำรวจแล้วที่โทรหาแม่บ้างไหมคะไม่ค่ะไม่มีใครค่ะอืม
คุณแม่ตกลงว่าที่คุณแม่เคยกังวลตั้งแต่ตอนต้นนะที่มันมีข่าวเรื่องของเงินทองเนี่ยนะคะ
เอาล่ะเราเคยคุยกันครั้งหนึ่งนะคะคุณแม่อธิบายไปแล้วระดับหนึ่ง
แต่ทีนี้มันก็ยังมีคำถามคาใจก่อนที่ฉันจะถามคุณแม่อยากจะพูดอะไรเองก่อนไหมคะ
ก็เราก็อยู่แบบพอกินพอใช้นะคะอืม
ก็ไม่คิดว่าจะว่าไม่คิดว่าเรื่องอย่างเงี้มันจะเกิดขึ้นกับลูกสาวตัวเองเพราะว่าค่ะ
เพราะว่ามันน้องเป็นคนดีมากอะค่ะดีมากดีจนแบบไปไหนเวลาแกไปไหน
จะไม่มีความโศกเศร้าไปไปหาเพื่อนมาหาพ่อหาแม่ไปญาติพี่น้อง
แกจะไม่มีความโศกเศร้าไปแกมีแต่ความล่าเริงไป
เพราะฉะนั้นแม่ถึงว่าถึงคิดถึงแกมากอ่า
ทำใจไม่ได้เลยเท่าทุกทำใจไม่ได้ตอนนี้ก็กินไม่ได้
ก็นอนไม่หลับเพราะว่าคิดถึงน้องมากค่ะ เข้าใจค่ะแม่เอ่อ
คุณแม่ขออนุญาตเสียมารยาทถามละลาบละลวงนิดหน่อยนะคะ
อาจจะเป็นประเด็นคาใจอยู่บ้างนะคะเอ่อเรื่องของเอางี้
เวลาตำรวจบอกว่าสาเหตุมันมาจากทางไหนเนี่ย
มันไปที่เรื่องของชู้สาวนะคะเวลาเขาพูดรวมนะ
แต่จริงแล้วคุณแม่คิดว่าเรื่องของเงินทอง
มีส่วนที่ทำให้เสียอ้วนรู้สึกเจ็บแค้นแล้วก็ลงมือไหมคะ
อันนี้แม่แม่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าแม่ต้องรอให้
เจ้าหน้าที่สัมภาษณ์ก็ ให้รอเจ้าหน้าที่ให้เสียอ้วนก็ให้ปากคำก่อน
แต่ที่แน่คือเขาปักใจเชื่อว่าปายกับสปอร์ตเป็นแฟนกันค่ะ
เพราะว่าเขาเคยโทรมาถามแม่อยู่ครั้งหนึ่ง
เสียอ้วนก็คิดว่าสองคนนี้เป็นแฟนกัน
ใช่ค่ะเขาเคยโทรมาถามแม่ครั้งนึงเขาก็โทรมาว่าแม่ผมถามแม่หน่อย
ผมถามแม่แม่อย่าโกหกผมนะแม่ก็เลยบอกว่าแม่ไม่เคยโกหกใคร
ถ้าอ้วนอ้วนจะอ้วนอยากรู้เรื่องอะไรแม่ผมถามแม่ว่าปายกับฟอสเป็นแฟนกันไหม
แม่ก็เลยบอกว่าไม่ปายกับฟอสไม่เคยเป็นไม่ไม่มีทางเป็นไปได้
เพราะว่าปายกับฟอสโตกันมาด้วยโตมาด้วยตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเรียนจบมัธยม
ดังนั้นก็แถมปายกับฟอร์สเครือญาติของฟอร์สกับแม่เป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกันด้วย
โอเคผมถ้างั้นผมก็คงเข้าใจผิดเขาก็พูดอย่างนี้อยู่
เขาถามแม่ถึงถึงสปายกับฟอสเนี่ยหลายครั้งไหมคะ

แล้วที่เขาน่าจะเข้าใจแล้วเนี่ยคุณแม่ฟังน้ำเสียงตอนนั้นคิดว่าเขาเข้าใจจริงไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำเสียงเขาเป็นน้ำเสียงที่แบบว่าเป็นน้ำเสียงที่แบบอ่อนโยนอยู่
เวลาเขาพูดกับแม่เขาก็เป็นน้ำเสียงที่แบบอ่อนโยนครับผมเข้าใจถ้างั้นผมก็คงเข้าใจผิดแม่
แม่ก็เลยบอกอ้วนก็เคยคุยกับเขาอยู่ว่าอ้วนมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากับน้องนะเพราะว่าน้องเป็นผู้หญิง
เคยพูดเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้หญิงน่ะไม่มันไม่ชอบความรุนแรงอยู่แล้วถ้าอ้วนทำรุนแรงกับน้องน้องยิ่งเดินห่างอ้วน
เขาก็โอเคเขาก็รับทราบเขาบอกว่าครับผมต่อไปนี้ผมจะไม่ทำรุนแรงกับน้องเขาพูดอย่างนี้เขาพูดกับแม่
ค่ะ คุณแม่ส่วนเรื่องของเงินทองเนี่ยนะคะที่คุณแม่เคยอธิบายไว้ว่าเขาก็เขาก็เต็มใจที่จะโอนมาให้
ทีนี้ในแง่ของเอาที่เอาที่คุณแม่สบายใจที่จะบอกได้ก็แล้วกันนะคะ เวลาคุยกันเนี่ยมีบ้างไหมบทสนทนาที่พูดถึงเงินทองนะคะ
ไม่ไม่ไม่ไม่แม่ไม่เคยแม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองกับเขาก็มีอยู่วันหนึ่งนะคุณจอมขวัญแม่จะเล่าให้ฟังมีอยู่วันหนึ่ง
น้องเนี่ยคุยกับแม่ว่าแม่หนูจะตั้งใจทำงาน สร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถให้พ่อกับแม่เวลาพ่อกับแม่ไปเอาของเนี่ย ค่ะ
พ่อกับแม่ก็จะไม่ได้ขนของลงจากคันคันเก่าเนี่ยคันที่วิ่งขายในไปในตลาดนี่นะ แม่ก็จะได้เอารถคันใหม่เนี่ยวิ่งไปซื้อเล ค่ะค่ะ
ไปตั้งใจทำงานสร้างบ้านซื้อรถให้พ่อกับแม่

ดังนั้นผมจะเป็นคนจัดการให้เอง
แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่ขอคุยกับน้องก่อน

ดังนั้นแม่ก็วางโทรศัพท์จากเขาแม่ก็เลยโทรหาน้อง
แม่ก็บอกไปก็พูดภาษาอีสานกันนะคะ

ปายไอ้อ้วนบอกว่าสิโอนเงินมาให้แม่
ไปบอกกันก็อ้วนบอกน้องก็เลยบอกว่า
น้องก็เลยบอกว่าไม่ไม่หนูไม่ได้คุยกับพี่อ้วนเรื่องเงินนะแม่

หนูไม่เคยคุยกับพี่อ้วนเรื่องเงิน
แต่เนี่ยอ้วนเขาบอกว่าเขาจะโอนตังมาให้แม่

ดังนั้นแม่ก็เลยวางโทรศัพท์จากน้อง

ถ้าอย่างนั้นก็แม่ไม่โอเคนะถ้า
ถ้าอ้วนจะโอนมาให้แม่ถึงขนาด
ที่แบบว่าตอนนั้นเขายังไม่บอกเขายังไม่แจ้งยอด

ถ้างั้นผมจะโทรไปคุยกับน้องเอง

งั้นก็เขาก็วางโทรศัพท์จากน้อง

แม่หนูไม่ได้บอกพี่อ้วนจะโอนตังไปให้แม่นะ

ถ้าอย่างนั้นก็โอเค
แม่ก็เลยถามว่าตายคุยกับพี่อ้วนว่ายังไง
พี่อ้วนบอกว่าจะชดเชยให้
ระหว่างที่เขาแกล้งน้องไม่ให้น้องทำงาน

ไม่ให้เจ้าของร้านรับน้องอย่างนี้ค่ะ
น้องก็เลยบอกว่าถ้าพี่อ้วนจะโอนให้พ่อกับแม่
คือว่าโอนแค่สามแสนพอ

ถึงประมาณว่าพ่อกับแม่เอาแค่สามแสนพอ
ไม่ไม่พี่จะโอนล้านหนึ่ง
น้องก็เลยจากนั้นเขาวันละสองคนก็โต้แย้งกัน
บอกว่าไม่ไม่พ่อกับแม่ไม่เอาถึงล้าน

เดี๋ยวผมจะโอนเข้าไปโอนตังค์ให้พ่อกับแม่นะ
เพราะก็ไม่ได้แจ้งยอดว่าเขาจะโอนมาเท่าไหร่

แม่ผมโอนตังไปให้แม่แล้วล้านหนึ่ง

โอนมาให้แม่ทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
แม่ไม่อยากได้อ้วนเอาคืนไปได้ไหม

เพราะว่าผมให้แม่ด้วยความเคารพ

เสียอ้วนมีเบอร์บัญชีคุณแม่ได้ยังไงคะ

เพราะว่าแม่ไม่เคยให้บัญชีใคร

ไม่เคยแม่ไม่เคยให้บัญชีกับอ้วนเลย
เพราะว่าเพราะว่าแม่ก็แบบคนอีสานก็กลัวใช่ไหมคะ

ตั้งแต่ตั้งแต่สปายรู้จักเสียอ้วน
หรือเสียอ้วนรู้จักกับคุณแม่เนี่ยนะคะ
เสียอ้วนโอนเงินเข้าบัญชีคุณแม่

ทีนี้พอเกิดการโอนขึ้นแล้ว
คุณแม่ได้โทรกลับไปหาเสียอ้วน
โทรกลับไปคุยกับสปายไหม
ว่าจะคืนเงินหรือว่ายังไงคะ
โทรค่ะโทรไปคุยกับลูกบอกว่า

โทรไปหาพี่อ้วนบอกว่าแม่ไม่อยากได้
แม่ไม่อยากได้เพราะว่ามันเป็นเงินเยอะเกินไป
ถ้าเกิดมันมีอะไรฉุกเฉินไปข้างหน้า

น้องก็โทรไปคุยกับโทรไปคุยกับอ้วน

สปายให้เบอร์บัญชีคุณแม่

คุณแม่ค่ะขอลงรายละเอียดนิดเดียวนะคะ
ว่ากรณีโอนมาเป็นหลักล้านเนี่ยนะคะ
กับตอนแรกที่พูดถึงเงินเพียงหลักแสนนะคะ

มีการคุยกันภายในครอบครัวกับลูกสาวไหมคะ
ว่าเราโอนคืนเขาไปจำนวนส่วนที่เกินมา

มีการคุยกันในลักษณะแบบนี้กับสปายไหมคะ?

แต่น้องเขาก็บอกว่าแม่ก็คุยกับแม่โทรคุยกับน้องอยู่ว่า
ตายถ้างั้นเอาไปคืนพี่อ้วนได้ไหม
หรือว่าจะให้แม่เอาเงินสดลงไปคืนพี่อ้วนเลย
แม่หนูโทรคุยกับพี่อ้วนแล้ว
อ้วนบอกว่าไม่เอาคืน
เพราะว่าพี่อ้วนพี่อ้วนโอนให้พ่อกับแม่ในแบบว่าที่แบบว่า
ในความรักแล้วก็ความเคารพพวกนี้
จะให้พ่อกับแม่พ่อกับแม่อยากได้อะไรพ่อกับแม่ไปซื้อเลย
ค่ะคุณแม่คุณแม่คุณแม่ค่ะเพิ่มนิดเดียว
คือหลังจากที่มีการโอนมาแล้วเนี่ยนะคะ

ในการจะเอาคืนไม่ต้องคืนเอาคืนไม่ต้องคืนเนี่ย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตกลงว่าเสียอ้วนกับคุณแม่

เข้าใจตรงกันไหมว่า
เลขจำนวนนี้ไม่ได้มีข้อตกลงอะไร
คือให้เพราะอยากให้

ใช่ค่ะ ไม่ไม่มี

คือไม่มีการเข้าใจกันผิดว่า

หรือเอาล่ะเต็มใจให้แบบนี้แล้ว

สปายควรจะดีกับเขาควรจะคุยกับเขาดีสปายต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้
ไม่ได้มีความเข้าใจกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ที่จะพามาให้ถึงเหตุแค้นใจกันเนี่ยค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นก็คุยกับเขาดีอยู่นะ

แม่ ผมอะที่โอนตังค์ให้แม่เพราะว่าผมก็รักน้องผมอยากให้สิ่งที่ดีๆให้แก่น้อง พ่อกับแม่ไม่ต้องเอาไปคืนมาคืนผมเพราะว่าผมโอนให้แล้วผมไม่เอาคืน ก็คุยกันดีๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่คิดก็อ่าคุณแม่

ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้
คุณแม่คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เสียอ้วนทำร้ายสปายหรือเปล่าคะ
อันนี้คุณแม่ยังยังพูดไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องรอฟังเขาฟังเขาพูดก่อนเพราะว่า

คือเราไม่เคยไปเรียกร้องจากเขาอ่า
คุณแม่นิดเดียวนะคะคือหลังจากที่มีการโอนเงิน
แล้วเนี่ยนะคะแล้วคุณแม่บอกว่าก็ไม่น่าจะมีความเข้าใจอะไรผิดเนาะอ่า
ทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุกับสปายแล้วก็ฟอส
เสียอ้วนเคยโทรหาแม่หรือติดต่อกับแม่
โดยพูดถึงเงินจำนวนนี้ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่เห็นไม่เขาไม่เคยโทรมาเลยค่ะ
แล้วสปายเคยเล่าให้คุณแม่ฟังไหมคะว่าก่อนเกิดเหตุ
มีไหมที่สปายเล่าให้แม่ฟังว่าเสียอ้วนพูดถึงเงินจำนวนนี้
ไม่ค่ะ มีแต่มีแต่น้องบอกว่ามีแต่น้องว่า
พี่อ้วนโทรมาหาหนูก็คุย
แม่ก็เลยถามว่าคุยกันเรื่องอะไรก็คุยดีแม่
ไม่ได้คุยเรื่องไม่มีการทะลงทะเลาะอะไร
คือบอกว่าเขาโทรมาขอโทษน้องเรื่องที่เขาล่วงเกินน้อง

น้องพูดให้แม่ฟังแค่นี้นะ เขาก็บอกว่า
โทรมาว่ายังไงหนูพี่ขอโทษที่พี่ทำรุนแรงกับหนูไป
ที่พี่เอาปืนเขาก็ที่พี่เอาปืนเจาะหัวน้อง

เพราะว่าพี่รักหนูมากพี่ห่วงหนูมาก
เป็นของใครอยากให้หนูอยู่กับพี่คนเดียวแม่ก็เลยบอกว่าหนูมันเป็นไปไม่ได้
ถ้าสมมุติว่าเขาเคยมาโทรมาคุยกับแม่อยู่ว่าเขาโทรมาคุยกับแม่อยู่ว่าให้แม่เนี่ย
พาน้องลงไปส่งเขาแม่ก็เลยบอกว่าแม่ไม่ไปคำที่ว่าเอาไปส่งเนี่ย
คือหมายความว่าอ้วนต้องมาสู่ขอน้องก่อนอ้วนต้องมาแต่งงานกับน้องก่อน
คือหมายความว่าประเพณีอีสานมันจะเป็นอย่างนั้นส่วนมาก
ถ้าคำว่าเอาไปส่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ คุณแม่ค่ะคุณแม่ถามเพิ่ม
ที่คุณแม่บอกว่าเสียอ้วนโทรมาให้แม่พาสปายไปส่งอันนี้เขาเขา
พูดอย่างนี้กับแม่ก่อนหรือหลังเงินเข้าบัญชีคุณแม่คะ ก่อนนะคะ
ก่อนใช่ไหม คุณแม่จำได้แม่นนะคะ ใช่ อันนี้น่าจะ
น่าจะก่อนค่ะ อ่าคือไม่ใช่อะไรคุณแม่คือที่ถามกันเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนะ
ว่าอะไรมันทำให้สปายถูกทำร้ายนะคะทีนี้คุณแม่ค่ะ
คุณแม่คิดว่าเอาเท่าที่คุณแม่ทราบคือระหว่างแม่กับเสียอ้วนเนี่ย
แม่เล่ามาแล้วแต่ระหว่างสปายกับเสียอ้วนคุณแม่แน่ใจไหมว่า
เสียอ้วนไม่ได้เข้าใจว่าสปายเนี่ยไปให้ความหวัง
เสียอ้วนไม่ได้เข้าใจไปว่าสปายเนี่ยคบอยู่กับตัวเองแล้ว
แม่แน่ใจไหมคะ น้องไม่น้องไม่ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ
เพราะว่าน้องก็เคยบอกเคยบอกอ้วนว่าหนูยังไม่พร้อม
เพราะว่าตอนที่น้องไปทำงานกับเสียอ้วนนะคะ
น้องก็เคยเล่าให้แม่ฟังน้องปกติน้องจะเล่า
น้องจะคุยกับแม่ประจำแล้วก็แม่ก็จะให้คำปรึกษาน้อง
ว่าแม่อยู่อยู่หนูนั่งอยู่ทำงานอยู่พี่อ้วนบอกว่า
มานั่งอยู่ว่าพี่อ้วนพี่หนูรู้ไหมว่าพี่อะ
รักหนูมากแล้วก็ห่วงหนูมากมดก็เลยบอกว่า
หลังจากนั้นก็อ้วนเขาก็จะขออ้วนก็จะว่าแต่งงานกับพี่นะ
แต่งงานกับพี่นะแม่ก็เลยบอกว่าน้องก็โทรมาปรึกษาแม่
ก็เลยบอกว่าหนูถ้าหนูยังไม่พร้อมหนูก็บอกพี่เขาไปว่า
หนูยังไม่พร้อมเพราะว่าดังนั้นน้องก็บอกเขาบอกว่า
อ้วนบอกเสียอ้วนว่าพี่อ้วนหนูยังไม่พร้อม
หนูอายุยังน้อยอยู่หนูอยากแบบว่าอยากเล่นอยากเล่น
อยากกินอยากเที่ยวตามภาษาเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ก็เลยถามว่าพี่เขาเข้าใจไหมพี่เขาเข้าใจโอเค
เขาก็ให้เวลาเขาบอกว่าเขาจะพี่อ้วนจะให้เวลาหนู
เขาก็โทรมาคุยกับแม่อยู่ว่าแม่ผมคุยกับน้องแล้ว
น้องบอกว่าน้องยังไม่พร้อมอายุยังน้อยน้องยังอยากแบบ
อยากเล่นอยากกินอยากเที่ยวอยู่โอเคผมเข้าใจว่า
น้องอายุยังน้อยเพราะงั้นผมก็จะให้เวลาน้อง อ่าคุณแม่ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวขอพักโฆษณาสักครู่เพราะว่าจังหวะที่คุณแม่เล่าอันนี้เนี่ยนะคะ
ดิฉันเดี๋ยวจะกลับมาถามความเห็นว่าคุณแม่คิดว่าเสี่ยอ้วน
เข้าใจความสัมพันธ์ตัวเองกับสปายแบบไหน
ถึงไปเข้าใจว่าฟอสเป็นผู้ชายอีกคนในชีวิตของสปาย
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันแม่อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ

อาจารย์ประเด็นข้อสงสัยอย่างคนตามข่าวเนี่ย
อย่างที่ที่ฉันอาจจะละลาบละล้วงถามคุณแม่ในจังหวะตอนนี้เนี่ยนะคะ

โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ๋อแน เหตุจูงใจ

แต่อาจารย์เดชาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าเหตุจูงใจคืออะไรคุณ

คือแนวคำตัดสินตัดสินล่าสุดของศาลฎีกาเนี่ย
ถึงแม้เหตุจูงใจหรืออะไรต่างมันจะไม่ชัดเจน
เช่นอาจจะไปฆ่าผิดคนสมมุตินะ

แต่คิดว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อาจจะไม่ใช่เป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างนี้
ก็ยังโดนข้อหาไตรตรอง
แต่คดีนี้มันฆ่าถูกตัวนะครับ
ถามว่ามูลเหตุจูงใจมีความจำเป็นไหม
มันไม่ได้ถึงขนาดจนจะทำให้คดีมันยกฟ้องไง

แต่ถ้าดูทรงคดีนี้แล้วยังไงเสียอ้วนและ ทีมเขาเนี่ย

แน่นอนถ้าดูจากข่าวดูจากพยานหลักฐานที่ปรากฏเนี่ย

ซึ่งข้อที่จริงซึ่งเป็นเหตุจูงใจมีผลต่อการตัดสินในด้านไหนคะ
เช่นเรื่องโทษหรือเรื่องอะไร
ก็ไอ้มูลเหตุจูงใจท่านจะทำให้รับโทษน้อยลง
มันต้องเป็นลักษณะโดนข่มเหงรังแก่อะไรอย่างนี้

ผมมีความเครียดแค้น

โกรธเคืองมันต้องลักษณะที่มันดูแล้วน่าจะลดโทษ
ถูกกระทำใช่ไหม เออมาก่อน
แต่ถ้าเขาพยายามจะบอกว่าพยายามจะสื่อสารว่า
เขาถูกกระทำเหมือนเช่นนะเช่นนะ
หักหาน้ำใจเหมือนกับโดนดูหมินศักดิ์ศรี

ที่คุณแม่บอกว่าสปายเคยบอกเสียอ้วน
ว่าน้องยังเด็กอยู่ยังอยากจะใช้ชีวิตในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ

เสียอ้วนเข้าใจตรงกับสปายหรือเปล่า
ว่าไม่ได้คบหากันอยู่นะคะ

คุณแม่ว่าเสียอ้วนกับสปายเข้าใจตรงกันไหม
ว่าแบบนี้ที่บอกว่ายังเด็กอยู่อย่างนี้เนี่ย
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าตอนนี้เราเป็นแฟนกันนะ

ใช่ค่ะเข้าใจตรงกันเพราะว่าเขาเคย
เสียอ้วนเขาเคยโทรมาเล่าให้แม่ฟังอยู่ อ่าคุณคุณแม่

จนเป็นเหตุให้สปายโดนทำร้ายเนี่ยค่ะ

แล้วหลังจากที่มีเงินจำนวนหลักล้าน
ตอนนั้นนะที่คุณแม่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยมันมีมาอีกไหม
ไม่ว่าจะเป็นเสียอ้วนโอนให้สปาย

เสียอ้วนโอนให้คนอื่นในครอบครัว
หรือแม้กระทั่งในบัญชีของคุณแม่เองอีกนะ

อันนี้แม่ไม่รู้นะ
เพราะแม่ไม่รู้แม่ก็เห็นแต่
แม่เห็นแต่เขาโทรมาแจ้ง
ค่ะแม่เห็นแต่เห็นแต่ยอดที่เขาโทรมาแจ้ง

โทรมาที่ว่าแจ้งว่าโอนเข้ามาล้านหนึ่งนะคะ

แล้วมีอีกไหมมีครั้งอื่นหลังจากนั้นอีกไหมคะ

ที่เขาบอกว่าเขาลงข่าวโอนว่ามา
สามสี่ล้านนั้นแม่ไม่เห็นแม่เห็นแค่นั้นค่ะใน
ในครอบครัวบัญชีคนอื่นในครอบครัวหรือว่าญาติสนิท

ถ้าปกติถ้ามีในครอบครัวเนี่ยเขาจะ
ในครอบครัวแม่นะถ้ามีเรื่องอะไรก็จะปรึกษากันทุกคน

เอาเฉพาะยอดที่คุณแม่บอกกันแล้วกันนะ
เพราะยอดอื่นถ้าคุณแม่บอกไม่มีก็คือเราไม่คุยถึงนะคะ
แต่ทีนี้ยอดกรณีที่โอนมาแล้วเนี่ย
คุณแม่ได้พยายามแบบเหมือนกับ
คุยกับเขาไหมว่าเอาคืนไปเถอะแม่จะโอนคืน
เดี๋ยวแม่จะโอนคืนไปเลยเนี่ยเคยพยายามยัดเยียดเขากลับไหม

คุยกับเขาอ้วนอ้วนโอนมาเยอะป่ะ
อ้วนโอนมาเยอะขนาดนี้แม่ไม่อยากได้
อ้วนอ้วนเอาอ้วนแม่แม่จะโอนขึ้นให้อ้วน
อ้วนเอาเอาหมายเลขบัญชีอ้วนมาให้แม่หน่อย

หรือว่าจะให้แม่เอาเงินสดไปคืนที่ภูเก็ตก็ได้
ไม่ไม่แม่ไม่ต้องเอามาคืนผม
ผมโอนให้แล้วผมไม่เอาคืน
แม่จะเอาไปทำอะไรแม่ก็เอาไปเลยตามใจแม่

ว่าสปายเนี่ยไม่ได้ไปไปรับอะไรที่เสียอ้วน

ไม่ว่าจะเป็นลักษณะเงินสดทรัพย์สินลักษณะอื่น

ไม่แน่ใจเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบว่า
ถ้าทำอะไรแล้วเขาจะปรึกษาแม่ทุกอย่าง
จะคุยบอกว่าแม่ถ้าเขามีเรื่องอะไรก็จะโทรมาหาแม่เขาจะคุย
เขาจะคุยแบบว่าผู้หญิงคุยกันแบบเปิดอกคุยกันเลยอย่างนี้ค่ะคุณจอมขวัญ ค่ะ
เข้าใจเข้าใจลูกสาวกับคุณแม่นะนะ
คุณแม่ค่ะเงินจำนวนที่เสียอ้วนโอนมาให้เนี่ย
ตอนนี้ยังอยู่ครบไหมคะ

เนาะ อืม เอออ่าคือคือที่ถามเนี่ยเพราะว่ามันมันเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องพูดกันในศาลอยู่แล้วอะนะคะ
ทีนี้คุณแม่จนถึงตอนนี้ คุณแม่รู้สึกอย่างไรบ้างถ้านะถ้าต้องเจอหน้ากับเสียอ้วนคุณแม่คิดว่าจะพูดอะไรกับเขา
ตอนแรกก็ ก็คงจะเข่าอ่อนก่อนแล้วค่ะ
เพราะว่าคิดถึงหน้าลูกตัวเอง แต่ตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้อยู่นะคะคุณจอมขวัญเพราะว่า
พูดง่ายเขาก็เป็นที่รักในครอบครัวหมดค่ะ
ฆ่าน้องทำไมค่ะอยากถาม

คุณแม่ค่ะเนื่องจากเวลาเราจำกัด
แต่ว่าเราได้เรื่องราวพอสมควรนะ

ซึ่งก็จะเชื่อมโยงได้ถึงกันแบบไหน

เราขอคุยกับคุณแม่อีกนะคะ

ว่าอย่างไรก็แล้วแต่

สืบกันยากกว่านี้อีกสักครู่ค่ะ
สุดท้ายค่ะอาจารย์ไม่มีคำถาม
อาจารย์มองหน่อยอาจารย์มองคดีนี้ยังไง

ก็มาจากหนึ่งก็คือเรื่อง

เป็นแฟนแบบเป็นตัวเป็นตน

เสียเงินไปจำนวนมากเงินมันเยอะนะ
ด้วยความเสน่หา

หนีไปจากภูเก็ตมาอยู่ที่อื่นอะไรทำนองนี้

แล้วผมเชื่อนะก่อนที่จะมีการ

น่าจะมีการพูดคุยกันแล้ว

ฆ่ามาอะไรมันไม่ใช่หรอก
เอาอะไรนั่งเครื่องบงเครื่องบินเอาปืนมาตั้งหลายกระบอก
รถต้องหลายคนรถตั้งหลายคันปืนหลายกระบอกเช่าที่วางแผนหลบหนี
โอ้โหมันมันแสดงว่าคิดทบทวนไตรตรองแล้วว่า
แบบนี้ต้องฆ่านะเพราะมันหยามกัน
อะไรทำนองนี้ผมดูจากรายงานข่าวเนี่ยอะไรต่างเนี่ยน่าจะไปในแนวนี้นะ
อาจารย์ถึงแม้ว่าเราดูแบบนี้เนี่ยยังไงทีมเสียอ้วนโดนแน่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าในการสู้กันในศาล
คือเสียอ้วนก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนเขาลงมือใช่ไหม?
แน่นอนเขาก็ต้องอธิบายให้ศาลฟังว่า
ถ้าสมมุติว่าเขารับสารภาพนะเรายังไม่รู้ว่าเขาจะรับหรือไม่รับไง

ด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมร้ายแรงต้องไปในแนวนี้
หลอกผมว่าจะให้ลูกสาวมาแต่งงาน
เงินก็เอาของผมไปแล้วอะไรต่างอะไรอย่างนี้
คือถ้าแนวทางต่อสู้คดีเนี่ยผมว่าต้องไปแนวนี้
ถ้าเขาจะขอลดโทษ ถ้าเขารับนะ
เสียรู้เสียเงินอะไรเนี่ยต้องไปแนวเนี้ยแน่

อาจารย์เอาอย่างนี้ค่ะคือวันนี้เราข้อมูลค่อนข้างจำกัด
โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ในสำนวนเหตุจูงใจ
หรือว่าลักษณะการลงมืออะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
พรุ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามข่าวก็คือจะมีรายละเอียด
พรุ่งนี้เราน่าจะได้พบกันอีกรอบ
อาจารย์เพราะพรุ่งนี้ข้อมูลน่าจะเยอะ

หมดเวลาของรายการค่ะ
แต่ว่ารายละเอียดเท่าที่ทราบจนถึงตอนนี้

คุณผู้ชมติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ

รอเล่าให้ฟังอย่างละเอียด